คำนี้เราไม่ได้รักใครง่ายอย่างที่นายคิดนะ
ถ้าเกิดว่าใครคุ้นประโยคนี้แล้วก็

บอกเลยเนี่ยพูดคำพูดนี้เป็นตำนานเลย

ประโยคนี้เป็นประโยคตำนานคู่จิ้นยุค เก้าสิบ ค่ะ
เต๋าสมชายแล้วก็พี่นุ๊กสุธิดาไง
เต๋านุ๊กเต๋านุ๊กแต่วันนี้พี่เต๋าบอกว่ามีคู่จิ้นคนใหม่แล้ว

นุ๊กไหน ไม่รู้สาวที่ไหนชื่อนุ๊กอีกแล้วเหรอหรือยังไงเออ

ใครจะไปคิดนะว่าพี่เต๋าเขาจะโคจรมาเจอกับคุณนุ๊กคนนี้

เขาบอกว่าเกิดจากความสนิทสนม

ที่พี่เต๋านะกับน้องนุ๊ก
จุ๊บจริง no stand-in ในช็อตนี้

เขาจะจัดงานให้ให้แฟนคลับ

ธิดาสุธิดาลูกสามแล้วฮะ

ก็จุ๊บปากกัน ที่โอ้โห

เขาก็เลยเกิดกระแสเต๋านุ๊กแต่เป็นนุ๊กธนดล
ไม่น่าเชื่อนะว่าเขามาเจอกันคุณผู้ชม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่พี่เต๋าบอกเลยภูมิใจนำเหนอ
ก็คือภารกิจพิชิตไตรกีฬา
ระยะฟูไอรอนแมนคุณผู้ชมค่ะมันเป็นยังไงอะไอระยะนี้
คือใครที่อยู่สายนี้น่าจะรู้ดีว่าต้องอึดถึกทนขนาดไหน
ทั้งร่างกายทั้งจิตใจค่ะพี่เต๋าบอกว่า
อยากจะเอาชนะภารกิจในครั้งนี้ให้ได้เลย

อยากจะตั้งใจให้ทำให้ได้ในรอบนี้
ขอลงใหม่เลยฉลองวันเกิดอายุครบห้าสิบปี
ห้าสิบปีแต่จะลงไตรกีฬาคุณผู้ชมนะ
พร้อมกับแซวด้วยว่าภรรยาตอนนี้ทำอะไรรู้ไหม

ดูเลยค่ะคุณพี่เช็คเลยค่ะแผนประกันชนิดไหนดีคะ
ดูไว้เลยค่ะน้องจะได้สบายใจ

ภรรยาห่วงไหมพี่เพราะมันก็อันตรายนะ
เขาก็ทำประกันเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองก็ไม่เห็นมีอะไรเมียเขามาจับแขนผมแล้วพูดคำว่าฟ้าจะไม่เป็นไรใช่ไหม บอกเขาบอกว่าฉันไม่ตายในน้ำหรอก
เป็นห่วงแต่ผมเชื่อว่าผมทำได้ ผมเชื่อว่าผมได้แล้วผมผมตั้งใจแต่ว่าอาจจะซ้อมน้อย
แต่ผมซ้อมลองดูอีกปีนึงครับในวัยห้าสิบปีจริง
ใช่ครับแต่เรื่องตังค์เรื่องใหญ่ฮะมันไปไกล
หวังว่าจะได้เป็นรางวัลในอายุห้าสิบปีปีหน้านะพี่เต๋า
ขอให้แบบชนะในการแข่งขันครั้งนี้
เงินประกันที่เมียทำไม่ต้องใช้นะพี่นะ